คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์
มีประชาชนเดินทางไปที่บริเวณพระบรมมหาราชวังท้องสนามหลวงเป็นจำนวนมาก
เพื่อที่จะกราบถวายบังคมพระบรมศพ

ดิฉันรวมถึงทีมงานได้ไปจัดรายการชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์

ได้เห็นภาพบรรยากาศของประชาชนที่เดินทางมาต่อแถวเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วก็เวลาเก้าโมงกับอีกเจ็ดนาที
คุณสืบสกุลก็ลุกออกจากบริเวณที่จัดรายการด้วยกัน
เพื่อที่จะไปต่อแถวแล้วก็เข้าคิว
เพื่อที่จะรอดูว่าใช้เวลานานเท่าไหร่
ถึงจะได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ก็มีการรายงานผ่านทางไทยรัฐทีวี
จนถึงตอนนี้ค่ะเวลาผ่านไปเกือบสิบชั่วโมงแล้วนะคะ
ขณะนี้ท้ายแถวอยู่ตรงไหน
รวมถึงคุณสืบสกุลจะได้เข้าไปภายในหรือยังนะคะ

จากคุณสืบสกุลพันธ์ดีรายงานจากท้องสนามหลวง
ทั้งสามท่านครับผมสืบสกุลพันธี

พร้อมกับพี่น้องประชาชนที่มาเข้าคิวรอ
คุณอาริยาจะทราบดีนะครับ
เพราะว่าเรามาจัดรายการกันที่ท้องสนามหลวง

เพื่อมาต่อคิวตามลำดับคิวจริง
แล้วก็นี่แหละฮะในกลุ่มแรกที่ผมมาต่อก็คือ
กลุ่มของคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาอยู่ตรงนี้
ยังคงอยู่ด้วยกันมาจนถึงเวลานี้
คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

ก็คือ เก้า ชั่วโมงครึ่งแล้วที่เราอยู่ตรงนี้

เพราะว่าคิวค่อยเขยิบค่อยเลื่อนกันแล้วนะครับ
เป็นยังไงครับเราอยู่ด้วยกันมาโอ้โหทั้งวันแล้วฮะ

อ่านะฮะ ภูมิใจค่ะภูมิใจมากๆที่ได้ถ่ายรูปกับ
คู่กับ นะฮะ ใจที่ได้มา

กลายเป็นช่วงเวลาแห่งมิตรภาพจริงนะครับ
ที่พี่น้องประชาชนได้มาอยู่ร่วมกัน
คุณอาเนอะเราเป็นเหมือนมิตรภาพกันจริง

เมื่อกี้ก็ได้ได้ได้ทานข้าวนะฮะครับ
ถ่ายรูปใช่ไหมครับ อีกสักครู่นะครับ
นั่นแหละครับเมื่อกี้ก็ได้พาทานข้าวกันนะครับ
ได้ได้รองท้องไปแล้วนะฮะเป็นยังไงครับวันนี้
รู้สึกดีครับ ก็ รักพ่อมาก
ก็เลย อยากจะมาเคารพ

ถึงแม้รอนานก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เช้านะฮะ

คุณผู้ชมครับสำหรับตรงนี้นะฮะ
หลายท่านที่อาจจะรอคิวอยู่นะครับ
แล้วก็ใช้เวลาอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะเกือบทั้งวันแล้วนะครับ
แต่ว่าถ้าหิวหรือว่ากระหายน้ำก็ตามนะครับ
ก็จะมีซุ้มอาหารต่างนะครับ

ก็จะเป็นซุ้มอาหารพระราชทานด้วยนะครับ
รวมถึงประชาชนก็อิ่มท้อง
แล้วก็ได้เติมพลังในการที่จะเดินทางเข้าไป
สู่พระบรมมหาราชวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีหลายคำพูดนะครับ
ที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้ต่อคิวกัน
เป็นคำพูดดีและความรู้สึกดีของประชาชนจริงนะครับ
ที่เขาบอกว่าผมถามว่าการต่อคิวมา
อยู่ด้วยกันมาโอ้โหเป็นเกือบสิบชั่วโมงแบบนี้แล้ว

เพราะอะไรเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทรงทำสิ่งที่มากกว่านี้
ท่านทรงทำเพื่อพระสกนิกรมากกว่านี้
ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปในทุกพื้นที่
มากกว่าที่เรารอแค่หนึ่งวันเท่านั้นเองนะครับ

เชิญครับนะครับต่อแถวกัน
นะครับนี่แหละครับก็กลายเป็นมิตรภาพ
ระหว่างประชาชนที่กำลังรออยู่นะครับคุณผู้ชมครับ

ผมจะอยู่ตรงไหนต้องเรียนคุณผู้ชมให้ทราบกันอีกครั้ง

เพราะว่าผมมาจากที่ท้องสนามหลวงตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ
แล้วก็เดินอ้อมมาทางฝั่งด้านทิศตะวันออกของสนามหลวง
แล้วก็ตอนนี้นะครับเราเราผ่านทาง เส้นถนนหน้าพระลาน

เพื่อมาอยู่ทางทิศเหนือของท้องสนามหลวง
หลังจากนั้นเราจะไปทางทิศตะวันตกของท้องสนามหลวง
ไปสู่ตรงหน้าวัดมหาธาตุ
จากนั้นก็จะเข้าสู่จุดเริ่มต้นจุดรอคอยที่เป็นเต็นท์นั่งนะครับ
เพื่อที่เราจะได้เข้าไปที่ประตูมณีนพรัฐนะครับ
ในพระบรมหาราชวังเนี่ยนะครับ
เราจะเข้าสู่ประตูที่เข้าวัดพระแก้วก่อนนะครับ
จากนั้นเราถึงจะเข้าสู่ประตูพระบรมมหาราชวัง
และเราก็จะเข้าสู่พระที่นั่งดุสิตมหาประสาทนั่นเองนะครับ
นี่คือสิ่งที่ผมปฏิบัติภารกิจจากใจนะครับ
ในการที่เป็นประชาชนเป็นประสบนิกรคนหนึ่ง
การที่จะรอเข้าคิวไปพร้อมกับพี่น้องประชาชนทุกคน
วันอาทิตย์วันหยุดที่จำนวนประชาชนมาที่นี่มากมายนะครับ

การมาของประชาชนในวันอาทิตย์แบบนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เองก็ทำงานกันอย่างเต็มที่

ว่าแถวแล้วก็คิวที่ผมต่อมาตั้งแต่เช้านะฮะ
จะอยู่ตรงไหนแล้วเรากลับมาติดตามกันอีกครั้งครับ

เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเดินเข้าคิวกันต่อนะครับ
ขออนุญาตครับคิวเราอยู่ใกล้กันอยู่นะ